อยู่ดีก็หาย
ไลน์ไม่ตอบ ไปไหนล่ะ

ทักมาจู่หายเฉยเลยนะคะ
บอกเลยว่าเธอโดนหลอกค่ะ

หายไปไหนชุดอะเสื้อ คือจะเล่าให้ฟังคุณผู้
วันเดอร์เฟรมเนี่ยแค้นใจมากเลยเนาะ
ช้คำนี้นะขอฟ้องผ่านพี่แจ๊กกะรีนบันเทิงไทยรัฐมาเลยบอกว่าพี่หนูโดนโกงค่ะ
แล้วก็ขอเล่าเป็นอุทาหรณ์สอนใจคนชอบช้อปปิ้งออนไลน
คุณพลอยชอบไหมคุณขวัญชอบไหมชอบที่สุด ใช่ไหม ชอบสิคะ
แล้วเมื่อเดือนก่อนเนี่ยคือวันเดอร์เฟรมเนี่ยนะคะ
เขาเห็นคนโพสต์ขายกระเป๋ามือสองแนววินเทจราคาดีเลย
ทักไปพูดคุยกับแม่ค้าเขาบอกว่าเขาเป็นคนไทยอยู่เกาหลีนะแม่ค้าเนี่ย
แล้ววันเดอร์เฟรมก็เลยโอนตังไปให้ครึ่งหนึ่งก่อน
บอกเออก็ดูสบายใจดีนะเพราะว่าไม่ยอมเก็บเต็มจำนวนใช่ไหม
ไปครึ่งหนึ่งก่อนแต่พอวันนัดรับของหายไปค่ะคุณผู้ชม
ทักหาก็ไม่ตอบมารู้ทีหลังว่าแม่ค้าคนนี้มันเป็นมิจฉาชีพ
ก็เลยต้องออกมาโพสต์เตือนทุกคนแบบนี้ค่ะ
แม่หนูเล่าได้ไหมหนูเพิ่งโดนโกงกระเป๋ามา

เพิ่งโดนโกงมาเจอร้านหนึ่งเป็นกระเป๋าแบรนด์เนม
ที่ราคาดีมากเขาแจ้งว่าแบบแม่ค้าเนี่ยอยู่เกาหลี
แล้วก็จะส่งของอันนั้นมาให้เรา
มันอึดอัดอะว่าแบบว่าทำไมเขาทำมาหลายปีแล้ว

คุณตำรวจก็บอกเลยว่าตามยากแต่หนูจะตามให้ได้
ฟังแล้วก็เจ็บใจแทนเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
โดนไปสองหมื่นกว่าบาทแน่นะฮะ
โปรดิวเซอร์ดังระดับอินเตอร์เลย

ซีเรียสแล้วที่เคยโดนบูลลี่เรื่องแบบ
หลายคนชอบแซวเรื่องบ้านท้ายน้อง

ตัวแค่นี้อะไรมันใหญ่ขนาดนั้นนะฮะ
แล้วก็ปิดท้ายกับที่อีกหนึ่งเรื่องที่อึดอัดใจ

เดี๋ยวพูดแบบนี้คุณผู้ชมดูทางบ้านงง
ภาษาลูคือเป็นภาษาที่พูดกันตรง
พี่สาวน้องสาวพี่สาวสองของเรา

ฟังน้องบอกว่าฟังพอรู้เรื่อง
แต่พยายามจะพูดดูบ้างโอ๊ยพูดไม่ได้
เราชอบเต้นชอบเรารู้สึกว่ามันสะใจอะ
มันแบบเด้งแล้วคือส่วนตัวเป็นคนที่ ก้นใหญ่มาก

จนเรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงแล้วอะเรา

หนูเคยแบบอารมณ์ take class ภาษาลูเลยนะ
ว่าแบบว่ามีพี่ช่างแต่งหน้าหนูก็นั่งเรียนกับเขา
แต่หนูยอมแพ้หนูฟังออกแต่หนูพูดไม่ได้

ไลมุยลองตุงหล่นสุนไลจุย
แปลว่าไม่ต้องสนใจ ถูกต้องนี่ ตาเหลือกอยู่เหมือนกันนะ